จากเรื่องของแท็กซี่มาต่อที่เรื่องของรถตู้

ที่สุพรรณบุรีนะฮะก็รถเต็ม
แต่ว่าอยากได้เงินรับผู้โดยสารเพิ่มไป
ผู้โดยสารเป็นผู้ป่วยต้องการจะไปโรงพยาบาล
แต่ผู้โดยสารคิดว่ามันไม่ถูกก็เลยขอลง
แล้วก็มีปากเสียงกันกับคนขับรถตู้
และคนขับรถตู้พูดมาประโยคนึงบอกว่า

เอาไปดูคลิปที่ผู้โดยสารเขาถ่ายไว้หน่อยครับ
เกินไป จ่ายค่ารถมาด้วย เท่าไหร่

ครับคนยืนน่ะ เอายืนมันยืนมันอยู่ขอให้ยืนไหมล่ะ ขอให้ยืนไหม เออ เขาไม่ให้ยืน มึงก็ลง มึง

ดีนะว่าคนถ่ายเขาจะไปหาหมอไม่งั้นเจอกันตรงนี้แหละ
โอ้โหแบบขึ้นมึงขึ้นกูแล้วมีคำที่แบบใครฝังก็น่าโมโหนะ
ขึ้นรถอย่าปากหมาแบบนี้นะฮะ
คลิปนี้แน่นอนคนที่เขาถ่ายไว้ก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
คลิปนี้สักประมาณนาทีครึ่งนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถตู้มีปากเสียงกับผู้โดยสาร
เพราะว่าเขารับคนเกินแล้วก็ต้องยืนเบียดกันบนรถแบบนี้
หญิงในคลิปที่เห็นนั้นคือนางสำรานรัตนปัญญาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
บอกว่าตัวเองกับสามีคือนายประดิษฐ์ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะ

รอรถตู้ประจำทางเพื่อเดินทางไปหาหมอในกรุงเทพ
ระหว่างนั้นรถตู้คันนี้กระพริบสัญญาณไฟ
เหมือนบอกว่าขึ้นได้มีที่ว่างตามที่เขาเคยใช้บริการกันอยู่
แล้วก็จอดรถรับตัวเองกับสามีขึ้นไป
แต่พอขึ้นไปปุ๊บอ้าวที่มันเต็ม

มีคนลงละมั้งก็ยอมขึ้นไปแล้วก็ยืน แต่พอรถตู้ออกไปได้ไม่นานกลับจอดรับคนเพิ่มอีก สองถึงสาม คน แน่นอนทุกคนที่รับเพิ่มไปคือทุกคนต้องยืนหมดเลย ยัด เข้าไปมันก็เลยแออัดเป็นอย่างมากผู้ชมดูข้างหลังสิล้อมันแบบโอ้โห เตี้ยต่ำไปแล้วอะครับนะฮะประกอบกับสามีเองก็เป็นโรคหัวใจอยู่ แล้วจะยืนนานๆ ใช้คำว่ายัดกันเข้าไปค่ะ ค่ะอืม ค่ะอืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เขาบอกว่าก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งโบกรถ

แต่ว่าทั้งคู่นั้นก็บอกว่าจะไปโรงพยาบาลก็เลยยอมขึ้นมา
เป็นสายเดียวที่จะวนไปถึงโรงพยาบาล
ผู้โดยสารทั้งสองคนก็บอกว่ายืนยันว่าจะขอไปด้วย
ไปฟังเสียงของคนขับรถตู้เขาอธิบายหน่อยครับ
บอกว่าคนเต็มนะพี่จะไปไหนเขาบอกเขาจะไปโรงพยาบาลใช่ไหมผมก็บอกอ่ารถผมเนี่ยบริการส่งถึงที่ถึงโรงพยาบาลเลยพี่ไปกับผมไหมแต่
ผมเต็ม เขาก็บอกว่าไปไป พอไปปุ๊บเขาก็ขึ้นรถผมมาแล้วพอมาถึง ป้ายสวนแตงอะมันก็จะมีผู้โดยสารลงใช่ไหมครับ ผู้โดยสารก็จะลง ทีนี้ก่อนรถจะจอดเนี่ยเขาก็บอกว่า รถตู้ จอดเต็มแล้วยังจะจอดรับคนอีกเขาพูดงี้ป่ะผมก็
เกิดอารมณ์โมโห ผมก็เลยบอกอะพี่ไม่ไปพี่ก็ลง

ผมรับเกินมานี่เขาผมก็อยากได้ตังค์ไง

ผมรับขึ้นมาผมก็ผิดแต่ขึ้นมาแล้วมาด่าผมอะ อืมก็ก็ผิดนะ รับเกินอยู่แล้วก็ผิดอยู่แล้วนะฮะขนส่งจังหวัดก็สั่งปรับไปสองข้อหาครับตามพรบขนส่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อ่าค่ะ
มาตรา หนึ่งร้อยสอง วงเล็บ สอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อย
คือรับผู้โดยสารเกินจำนวนที่กฎหมายกำหนด

แล้วก็มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดข้อหาแสดงกิริยาวา

แล้วก็ยึดใบอนุญาตขับขี่พักใช้เจ็ดวันด้วยนะครับ

แล้วก็ทำตามกฎหมายอย่าเห็นแก่เงินเล็ก

เต็มรถแบบนี้แล้วมีคนยืนแล้วคุณขับรถ

รับผิดชอบไหวไหม ประเด็นคือมันหายใจกันไม่ออกคือ

วัตถุประสงค์ของกฎหมายไม่ให้เกินสิบสามคน

ต้องการให้คาดเบลต์เพื่อความปลอดภัย